จากเจ้าอาวาสกับศรีกา
ต่อด้วยหลวงตากับเนรค่ะคุณผู้ชม

โดนหลวงตาเนี่ยทำอนาจารย์

แล้วเพ่นหนีลอยนวลไม่ใช่สามเณรเพ่นหนีนะคะ
หลวงตาเนี่ยหนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะคลิปที่บอกว่าหลวงตาอาณาจารย์
คือให้ดูอะไรมากไม่ได้หรอกต้อง เซ็นเซอร์ เยอะๆค่ะ เซ็นเซอร์ หนักมาก อืม
ไม่รู้อยู่นี้กันตรงนี้ เกณฑ์ตรงที่ไหนนี้ ไม่รู้ว่า อ๋อมีคนไหม อันนี้ไม่ไม่ทำเซ็ตอันจ้า เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยิน เราไม่
คุณสืบสกุลอันนี้มันเซ็นเซอร์หนามากจริงแล้วเสียงที่ฟังดิฉันฟังไม่ค่อยชัด
พยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้ได้ไหมคะ?
ถ่ายเอาไว้แบบนี้แล้วก็ถ่ายไปที่เตียง พระ หลวงตาเนี่ยนั่งอยู่
และหลวงตาให้เนรอีกรูปหนึ่งนอนนอนแล้วก็ถกจีวอนขึ้น
แล้วก็จับอวัยวะเพศหลังจากนั้นให้เนรยืนแล้วก็จับที่ทวาร
หลังจากนั้นนะเนรทั้งสองรูปนะรูปที่โดนกับรูปที่ถ่าย
ก็วิ่งออกมาเลยแล้วก็เป็นกล้องสั่นแบบนี้
แต่ก็เห็นหน้าของหลวงตาชัดเจนเห็นหน้าเนรด้วยก็เลยต้องเซ็นเซอร์หนักครับ
นี่คือแปลว่าเนรที่ไปบวชบวชภาคฤดูร้อนเนี่ย
ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เนรแต่ละรูปเนี่ยก็ไม่กล้าไง ครับ
ไม่กล้าที่จะฝืนคำสั่งของหลวงตากลัวโดนดุกลัวโดนลงโทษ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสามเณรมาบวชผ้าฤดูร้อนทั้งหมดเจ็ดรูป
อันนี้คือตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ห้าเมษานะ
พอปรากฏว่าสองทุ่มคืนนั้นเนี่ยหลวงตาหลวงตาอายุเจ็ดสิบหกอายุเยอะแล้วค่ะ
ก็เรียกสามเณรเข้าไปในกุฏิที่แรกก็เข้าไปทีละรูป
เข้าไปถึงก็ให้บีบให้นวดขาเรียกให้มานั่งใกล้
แล้วก็เริ่มแล้วค่ะจับอวัยวะเพศล้วงก้นทำแบบนี้
วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดต่อเนื่องกันอะ
แล้วเนรแอบถ่ายคลิปส่งให้ญาติโยม
ซึ่งอันนี้ค่ะคุณผู้ชมพอเห็นเป็นแบบนี้แล้ว
ญาติโยมเห็นปุ๊บเรื่องมันแดงมา
ผู้ปกครองก็ไปแจ้งความเลยที่สภ.บางขันที่นครศรีธรรมราช
เมื่อวันที่เก้าบอกว่าไม่ยอม
ผู้ปกครองญาติโยมก็มาจับกลุ่มรวมกัน
คุยกันถึงเรื่องนี้นะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากใช่
ทำไมหลวงตาทำกับบุตรหลานแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันคงจะไปเข้าหูหลวงตาแล้วแหละว่าพ่อแม่ผู้ปกครองสามเณรไม่พอใจไม่ยอมปรากฏว่าหลวงตาหนีหายจากวัดไปเลยเดี๋ยวตำรวจก็เลยต้องมีการ
ดูหน่อยซิคุณผู้ชมตอนที่เข้าไปข้างในมีอะไร
คุณผู้ชมแล้วเจอรูปปั้นที่ใช้ทำเสน่ห์เจออะไรอะ

ใช่บอกว่าหลวงตาเนี่ยจะฉันยาเป็นยาดองรกวัวเนี่ย
ฉันทุกเช้าแล้วนะเป็นการเสริมสมรรถภาพทางเพศ

ก็นั่นน่ะสิแล้วถามว่าเอ๊ะไม่มีสามเณรรูปไหน
กล้าขัดหลวงตาเลยเหรอบอกไม่กล้า

บวชภาคฤดูร้อนถึงวันที่ยี่สิบเมษานี่ไง
หลวงตาให้เข้าไปทำอะไรก่อนรู้ไหมสมเนรบอกแบบนี้
มักจะให้เข้าไปแล้วบีบนวด
ใช่ ไม่ใช่ให้เนรบีบนวดนะ
หลวงตาก็บีบนวดให้เนร
คุณผู้ชมหลวงตาบีบนวดเสร็จก็นวด
มาถึงต้นขามาจับอวัยวะเพศเนรเลย
ถึงบอกไงพอบีบนวดเสร็จเรียกให้มานั่งใกล้
แล้วก็ทำอนาจารย์แล้วอะ โอ้โหพอเราได้ฟังจากเนรแบบนี้แล้ว ครับ

พระสุทัศน์เกรดแก้วเป็นพระลูกวัดเนี่ย
ท่านก็บอกว่าจริงอัตมากับหลวงตาเนี่ยนะ
จำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง
แล้วเนี่ยชวนมาจำวัดที่วัดแห่งนี้
เพราะว่าทั้งอัตมาแล้วก็หลวงตาเห็นว่าพระมีพระสงฆ์อยู่น้อย
ทีนี้ในมุมของพระลูกวัดพระสุทัศน์เนี่ย
ก็น่าจะใกล้ชิดกับหลวงตาประมาณนึงเลย
ถามไงว่าหลวงตาเป็นยังไง
คือพระลูกวัดบอกว่าจริงหลวงตาก็เป็นพระปฏิบัติดี
ปฏิบัติชอบมาตลอดนะนี่บวชเรียนได้ประเรียนเก้าด้วย
ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมสองข่าวเรื่องของเป็นวงการ เฉาในผ้าเหลืองอะค่ะ ครับ